คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์นี่ก็รักแรงหวงแรง
แล้วสุดท้ายมีคนบาดเจ็บนะฮะ
นนทบุรีครับผัวเมียคู่หนึ่งใช้ชีวิตร่วมกันมานานแล้ว

หึงถึงขนาดที่ว่าทะเลาะกับเมียอยู่บ่อย

ล่าสุดใช้ปืนยิงเมียเจ็บสาหัสแล้วขับรถหลบหนีไป
ตอนนี้ทั้งเมียและลูกเป็นห่วงมาก

หนีไปพร้อมกับปืนกลัวจะคิดสั้นหรือทำร้ายตัวเองหรือเปล่า
โอ้โหน้ำใจของเมียรักมาก

และอาการสาหัสใช่ฮะตีหนึ่งที่ผ่านมา

มีคนถูกยิงบาดเจ็บครับไปตรวจสอบ
บ้านหลังดังกล่าวอยู่ในพื้นที่
แถวถนนแจ้งวัฒนะนะฮะที่ปักเกร็ด
คุณจุรีรัฐอายุสี่สิบแปดครับ
ตอนนี้พาตัวออกจากบ้านและส่งโรงพยาบาลครับ

พ่อนี่แหละเป็นคนยิงแม่แล้วก็หลบหนีไป
คือก่อนหน้านั้นพ่อกับแม่ทะเลาะกันอยู่บ่อย

คือพ่อโมโหเสร็จแล้วไปคว้าปืนมายิงแม่

ก็เลยทำให้ลูกและเมียเป็นห่วงมากนะครับ

ลงพื้นที่ครับไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ

บอกว่าคือก่อนหน้านี้แม่ทะเลาะกับพ่อ

คือหนูก็ไม่ได้อยู่บ้านไปโรงเรียนนะฮะ
มีแค่น้องคนเล็กเป็นลูกชาย
น้องชายคนเล็กที่อยู่บ้านเนี่ยอยู่กับพ่อและแม่
ตอนเกิดเหตุแม่นั่งบนเก้าอี้เป็นแบบพับได้ครับ

แล้วพ่อก็ยิงปืนจากฝั่งซ้ายของแม่

ทะลุเฉียงผ่านต้นขาไปเข้าท้องฮะ
ตอนนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาล
ผ่าตัดเอากระสุนออกจากช่องท้องได้แล้ว
เป็นคันสีขาวขับออกไปแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
เราไปตรวจสอบภาพจากวงจรปิดในพื้นที่ที่เกิดเหตุครับ
หลังจากที่เขายิงเมียตัวเขาเองแล้วเนี่ยดูภาพนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นรถเก่งของเมียนะครับคือฝ่ายชายเนี่ยขับออกไป
ใช้เส้นทางต้นซอยต้นสนสิบห้าแต่บ้านจริงเนี่ยอยู่อีกซอยหนึ่งนะ
อยู่ใกล้กันเว้นกันแค่ห่างกันแค่หนึ่งซอยเอง
แล้วซอยนี้มันขับทะลุออกไปถนนแจ้งวัฒนะได้
ถ้าสังเกตจากวงจรปิดเนี่ยคือขับออกจากบ้านแล้วขับแบบปกติด้วยนะครับ
ไม่ได้ขับแบบฉิวไปเลยดูครับคุณผู้ชม
นี่ฮะ ก็ขับไปเรื่อยๆ ไม่ได้ว่าตื่นเต้นตกใจ
เหยียบคันเร่งเพื่อจะขับหนีแต่อย่างใด
ระหว่างนี้เราไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านหลังที่ผัวเมียทะเลาะกันฮะ
มีคุณป้าคนหนึ่ง อายุเจ็ดสิบแล้ว
บอกว่าเมื่อคืนนี้สักสี่ทุ่มได้ยินเสียงคนเจ็บแล้วก็ผัวเขาทะเลาะกันอยู่
แต่ว่าไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไร ก็เห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอะ

ผ่านไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งห้าทุ่มกว่าได้ยินเสียงคนเจ็บ
ร้องโอ๊ย เสียงดังลั่นเลย
ดังลั่นลอยออกมาจนถึงบ้านข้าง
แล้วก็เห็นกู้ภัย มีรถฉุกเฉินมาแล้วเอาคนเจ็บเนี่ยขึ้นรถฉุกเฉินไปส่งโรงพยาบาล
จะมาซื้อบ้านได้สักหกเจ็ดปีเพิ่งจะย้ายมาอยู่ และที่ผ่านมาผัว
เมียคู่นี้สำหรับเพื่อนบ้านนะเขามองว่าทั้งผัวและเมียเป็นคน
ดีมีน้ำใจครับแต่หลังสองคนนี้ไม่รู้เป็นอะไรทะเลาะกันบ่อย
ชาวบ้านแถวนั้นก็พอจะรู้นะ
และยิ่งพอรู้ว่าอ้าวเมียโดนผัวยิงเนี่ยตกใจมากเลย
ฝ่ายชายไม่เคยเห็นว่าเป็นคนก้าวร้าวนะ
มูลเหตุในการยิงเมียไม่รู้จริง
เป็นเรื่องส่วนตัวเพื่อนบ้านบอกแบบนี้ฮะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนบ้านก็ต่างตกใจใช่ไหม
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ยอมรับเลย
แต่เสียงปืนไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินจริง
แต่ได้ยินเสียงน้องเขาร้องเสียงแมวเสียงแม่บ้าน

คือเขาจะง่องแง่งกันบ่อยแต่แต่เขาไม่เคยตุ๊บตับอะไรกันไม่มีนะ
จะได้ยินนะเนอะขนาดปิดบ้านปิดอะไรก็ได้ยิน

จะมาได้ยินเขาทะเลาะกันบ่อยช่วงหลัง
บ่ายที่ผ่านมาครับทางด้านของตำรวจโรงพักปักเกร็ด
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องนะครับ
แล้วก็ถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกทั้งสองของคนเจ็บ
ลูกก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าคือพ่อโทรมาบอกจะขับรถ
ไปเรื่อยๆค่ำไหนพ่อก็นอนนั่นแหละ คือลูกก็เป็นห่วงอะนะฮะ
จากการตรวจสอบข้อมูลครับพบพิกัดล่าสุดเนี่ยไปโผล่อยู่ฉะเชิง
เซานะ ซึ่งลูกก็ยืนยันว่าพ่อไม่ได้มีญาติอยู่แถวนั้นด้วย

เริ่มจากตรงนี้ก่อนว่าให้เราสองคนช่วยคุยกับพ่อก่อนอย่างที่บอกคือ
กล่อมให้พ่ออารมณ์เย็นและให้พ่อมีสติในการคิดก่อนเพราะฉะนั้นถ้าพ่อมี
สติในการคิดมนุษย์ทุกคนมันจะโดยปกติคือถ้าคิดได้แล้ว
รู้เนี่ยมันจะเข้าใจทุกอย่างทุกคนพร้อมจะช่วย ทางตำรวจพยายาม
จะให้ลูกช่วยกันในการกล่อมพ่อ คือให้พ่อใจเย็นมีสติ
เอามาคุยกันดีๆอย่าทำอะไรที่ ไม่ควรทำ ล่าสุดตำรวจโรงพัก
ปากเกร็ดนะครับยังไม่มีการออกหมายจับคนก่อเหตุตอนนี้ก็คือ
ให้โอกาสลูกแล้วก็เมียแล้วก็ญาติญาติช่วยกันกล่อมให้เขามอบตัว
ก่อนเชื่อว่าถ้าเขาอารมณ์เย็นขึ้นมีสติมากขึ้นก็คงจะมา
คุยกันด้วยเหตุและผลเข้าพบกับเจ้าหน้าที่นะฮะ ตอนนี้กลัว
มากคือกลัวจะคิดสั้นเพราะปืนติดตัวเขาอยู่ด้วยไงฮะ เดี๋ยวมี ค่ะ
ความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ